จากนี้จะพาไปดูความอลังการกับการแสดงเชิดสิงโตเชิดมังกร
ไม่ใช่ที่นครสวรรค์ ที่ไหนคะ?
ที่อื่นเขาก็ยิ่งใหญ่เหมือนกันที่นี่จังหวัดเชียงใหม่ครับ
เห็นแล้วนึกว่าอยู่แถวนครสวรรค์นี่ไม่ใช่นะ
นี่เห็นไหมเห็นไหม อนุสวรีสามกษัตริย์
ใช่แล้วครับที่เชียงใหม่นะฮะงานนี้เขาจัดฉลองตรุษจีนขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เลยทีเดียว
โอ้โหได้ยินเสียงดนตรีไหมล่ะมาแบบเต็มที่
แล้วก็นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติก็แห่แหนกัน
มาชมในงานนี้เยอะแยะมากมายเลยครับโชว์แรกอย่างที่เห็นครับเป็นการเชิดสิงโต
กระโดดเสาที่สูงชันโอ้โหลีลานี่แหมต้องบอกว่า
ทักษะนี่คล่องแคล่วแล้วก็สุดยอดซ้อมกันมาเป็นอย่างดีเลยนะครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีการเชิดสิงโตแล้วก็ยังมีการนี่ มังกรมังกรเห็นไหมเห็นไหม
เชิดมังกรด้วย มีไฟด้วยนะคุณ อลังการมาก อลังการมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
เท่านั้นยังไม่พอครับไปดูอีกหนึ่งการแสดงที่สร้างความตื่นเต้นไม่แพ้กัน
นี่เห็นไหมหลายคนตั้งตาตั้งใจรอคอยเลยนะครับผม
การแสดงเชิดสิงโตเชิดมังกรที่มีการประดับประดาด้วยหลอดไฟ
แสงสว่างแล้วก็เนี่ยเลื้อยไปเลื้อยมาลีลาพริ้วไหวในการที่จะไปคาบแก้ว
แก้วมังกร มังกรคาบแก้ว ต้องมีต้องมีแบบนี้ต้องคาบแก้วแบบนี้นะครับ
โอ้โหสุดยอดเลยทีเดียวแล้วก็ช่วงที่เป็นไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งก็คือการพ่นไฟออกมา
นี่เห็นไหมพอ ทำการเชิดมังกรสักพักหนึ่งนะครับไปไปมามาไปไปมามามังกรก็ต้องไล่ตามแก้วแบบนี้

สักพักก็จะมีการพ่นไฟออกมาเป็นประทัดปุ้งปังโอ้โหยิ่งใหญ่ตะการตาเป็นแบบนี้แหละครับ
สำหรับงานฉลองเทศกาลตรุษจีนนะจริงผมว่าในหลายจังหวัดเขาก็จัดกัน
ใช่ นะจะยิ่งใหญ่ตะการตาก็แตกต่างแปลกกันออกไปแต่ที่ นี่ที่เชียงใหม่เขาก็มีเหมือนกันนะครับ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าคนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยก็อยู่ทุกหนแห่งทั่วประเทศไทยทั่วโลกนะคะ
เขาก็จะต้องมีประเพณีแบบนี้แหละสารต่อกันไปแล้วแต่ว่าจะจัดในรูปแบบไหน
คือที่เขาจัดแบบนี้เพราะว่าส่วนหนึ่งนะคนจีนเนี่ยเดินทางไปเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่เยอะ
เมืองท่องเที่ยวไงคุณค่ะเขาก็จัดกันยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันด้วยนะคะ
เราก็จะได้เห็นวัฒนธรรมประเพณีแบบนี้แหละในแต่ละจังหวัดแตกต่างกันไปนะมี
มีความเหนือปนอยู่ในการจัดประเพณีถ้าเป็นอีสานนะก็จะมีอีกหนึ่งรูปแบบนี้

ทางใต้ก็จะมีเหมือนกันคือจริงแล้วทางภาคใต้เองก็มีคนไทยเชื้อสายจีนอาศัยอยู่เยอะ
อย่างที่เนี่ยสงขลาเห็นไหมสักครู่ที่พาไปก็เยอะเหมือนกัน
แต่ละท้องถิ่นแต่ละภูมิภาคก็มีคนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยอาศัยอยู่เต็มไปหมดเลยก็มีการจัดงานแบบยิ่งใหญ่แบบนี้แหละค่ะ